อยากขอหมอลำบอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำละก็ลำแบบ
เพราะว่ายังเคยจำได้หรือเปล่าเราเล่าไปแล้วเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว
พี่ต้อยเองเข้ารับการรักษาเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารอักเสบ

คุณหมอได้ทำการตัดชิ้นเนื้อดังกล่าวไปตรวจหาเชื้อมะเร็งและ
ผลออกมาไม่ใช่เนื้อร้าย

เจ้าตัวแล้วก็แฟนนะคะโล่งกันไปเลยค่ะ
เมื่อวันก่อนเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราก็ได้มีโอกาสพูดคุย
แล้วก็สอบถามสารทุกข์สุขดิบนั่นแหละกับพี่ต้อยหมวกแดง
พร้อมสอบถามเรื่องผลงานเพลงของพี่ต้อย
แกก็บอกว่าเร็วนี้เตรียมเลยจ้า
แกกำลังจะมีซิงเกิ้ลใหม่นะคะ
พร้อมกับบอกว่าตอนนี้พี่กังวลเรื่องของสุขภาพมากเลย
เพราะว่าช่วงนี้พี่มันปวดท้องบ่อย

แล้วท้องเนี่ยก็มันก็แบบมันแบบมันป่องมันมาท้องอืด
ซึ่งพี่ก็กลัวนะว่าตัวเองจะเป็นโรค

เสียดมาแทนแต่มันก็ยังไม่หายคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยพี่ต้อยหมวกแดงค่ะส่งข้อความมาหาผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าพี่กลับมาเยี่ยมบ้านที่อุดรธานี
อาการปวดท้องของพี่มันไม่ดีขึ้นเลย
ไปหาหมอมาแล้วรอบนี้เจอเลย
เจออะไร เจอหมอใช่ไหม เจอเลย
เจอหมอ เจอว่าปวดท้องเนี่ยมันเกิด
จริง ก็ต้องเจอหมอมาแล้วด้วยไงหมอเลยไม่ได้
ดรธานีปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวมันอักเสบแล้วมันแตกนะพี่นะ

พี่นะ ไป ถึงพี่ ต้อยนะคะ โอ้หายไวๆนะพี่นะ แล้วกำลังจะ หาย ไวๆ เลยค่ะ
ปล่อยซิงเกิลใหม่ด้วยเป็นกำลังใจจ้ะพี่

มันต้องดูแลแบบว่าประคองมันไปดูแลมันไปตลอดชีวิตเลย
ขวัญเป็นเนอะเข้าใจเลยนะว่ามันปวดท้องยังไงเนาะ